เขาด้วยความที่เขาเบอร์หน้าในนั้นแล้วคนแคปมาให้ดูก็คือเห็นเลยว่ามันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่จริงๆค่ะ

ก็คือในอันนี้อันนี้คือแบบเห็นเลยและเห็นหน้าผู้ชายชัดเจน แต่ว่าดันเบลอหน้าผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้มที่หนูเอาไว้ทำมาหากินที่หนู
ทำมาหากิน ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ในโลกแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แต่ว่า
โอลิฟคิดว่าการที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วมันไปในทางแง่ที่เสื่อมที่มันลบแล้ว
ถ้า ถ้าคนที่โอลิฟรักมาเห็นแบบนี้ หรือมารู้ว่าหรือมาเห็นภาพแค่ต่อมันไม่ใช่
หนูอยู่แล้ว แต่ว่าการที่เขาพยายามจะทำออกมาเพื่อให้มันเป็นแบบนั้น เขาจะรู้สึกยังไง
จากตอนนี้นะคะ ทั้งกระแส TikTok หลายล้านวิวเลยมีคนเอาไปคลิป แล้วพาดหัวว่าโอลิฟมีคลิปหลุด
ทั้งในคลิปเป็นเสื้อสีส้มใช่น้องโอลิฟหรือเปล่าคะ
บอกเลยว่าไม่ไม่ไม่ใช่อลิอย่างแน่นอน
ค่ะ เพราะว่าโอลิฟเป็นคนที่ทำอะไรก็ยอมรับ
แล้วก็ออกมาขอโทษแล้วก็แก้ไขตลอด
แต่ว่าครั้งนี้โอลิฟขอออกมาปกป้องตัวเองนะคะ
ก็จากที่คนส่งมาให้ดู
ทั้งเขาเข้าไปดูในคลิปเลย
ทั้งเข้าไปดูใน TikTok เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขียนพาดหัวข่าวเลยว่า

X X base X อะไรอะค่ะ
สรุปก็คือเขาใส่เสื้อเป็นเสื้อสี

ที่ยืนยันก็คือรอยสักรอยสัก

เอ่อมีรอยสักที่กลางหลัง แต่ว่าในคลิปอะไม่ใช่
ลองคิดถ้าเป็นถ้าเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นใครก็ได้

จะรู้สึกยังไงโอลิฟแค่ แค่อยากบอกถึง
แล้วตอนนี้อลิฟก็ได้ปรึกษาทนายแล้วนะคะ
ก็คือพี่ทนายเก่งที่ดูแลคดีของพี่เอมิลา
ที่ไปออกโหนกระแสว่าจะทำยังไงได้บ้าง
กับคนที่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น หากิน
หากินโดยที่ใช้วิธีไม่สุจริต

ใช่ประเด็นคือเขาใช้ชื่อหนูใช้รูป
แล้วดิฟก็รู้แล้วใช่ ไหมคะว่า ผู้ชายคน นั้นคือใครใช้ ใช้ เสื้อ ที่หนู
แล้วหนูรู้แล้วว่าคนในคลิปเป็นใคร
หวังว่าเขาจะหยุดนะคะ เพราะว่าเขาก็ทำ OnlyFans อยู่แล้ว

ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ
หวังว่าถ้าเขารู้ก็ขอให้หยุดนะคะ

เพราะว่ามันมันเสียหายไปแล้วมันเขาทำไปแล้วด้วยเขา นั่น